วันนี้โรงเรียนประถมมัธยมทั่วประเทศก็จัดพิธีไหว้ครูกันนะฮะ

สัปดาห์ที่สองเนี่ยวันพฤหัสเนี่ย
หลังจากเปิดเทอมการศึกษาใหม่ก็จะมีพิธีไหว้ครู
เด็กเดี๋ยวนี้เขาก็มีความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะไปหมด

ใช่แอบเก็บดอกเข็มหน้าโรงเรียนด้วยไม่ได้ทำมา

ถมมัธยมเนี่ยเขาออกแบบสร้างสรรค์กันนะครับ
ไปดูกันหน่อยนะฮะเพราะว่าหลายที่เนี่ยที่เขาก็มีลักษณะของการสะท้อนแง่มุมการเมืองออกมาด้วย

อย่างที่นี่คือชัยนาฏพิทยาคมนะครับจัดพิธีไหว้ครูนะฮะก็มีพานไหว้ครูที่ สร้างสรรค์มาจาก การเมืองในปัจจุบัน
รูปพลเอกประยุทธ์จันโอชานะมนตรีนายกลุงตู่ก็มี แล้วเด็กนี่โอ้โหเอาไปวางคู่กับพานนี่เลยฮะ
นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่ไปโหวตนายกแข่งกันในที่ประชุมรัฐสภา อันนี้เขาเรียกตู่ภพธร อันนี้ใช่เลยเนี่ย อืม ค่ะ จนคุณตู่ภพธรตัวจริงบอกว่าชื่อผมสะกด อีกแบบ ค่ะ อ่า แต่อันนี้จะเป็นทรภพตู่แล้วเพราะวาง ถ้าวางอันนี้อันนี้ตู่ภพธรจะไปวางสลับไม่ได้ เด็กเดี๋ยวนี้เขาเขาไอเดียดีนี่เด็ก มัธยมนะ ค่ะ พาไปดูที่สกลนครค่ะ ใช่ อ่าอันนี้ชัยนาทพิทยาคม ที่ชัยนาท
โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลนักเรียนชั้นมหนึ่งถึงมหก
พานไหว้ครูรูปแบบหลากหลายนะคะครับมีล้อเลียนการเมืองเหมือนกัน
เช่นมีรูปอนุสวรีประชาธิปไตย ครับ
มีรูปกรงขังอนุสวรีประชาธิปไตยเอาอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะมีค่ะนี่เห็นไหมคะซ้ายมือ
นักเรียนเขาบอกว่าเป็นความคิดของนักเรียนเองนะคะ
ไม่ได้มีครูอาจารย์ท่านไหนมาชี้นำอะไรนะคะ
รองผู้มนุยการโรงเรียนรองผอสว่างเหนือกลาง
ก็บอกกับนักเรียนว่าขณะนี้เนี่ย
โรงเรียนโด่งดังไปทั่วประเทศนะ จากสื่อโซเชียล ครับ
นักเรียนทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจผอรองผอก็ยืนยันแบบนี้
ครูอาจารย์ก็จะส่งเสริม ให้นักเรียนทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ตั้งใจเรียนหนังสือเป็นคนดีของสังคม
พานพุ่มก็เป็นการใช้ไอเดียแหละความคิดสร้างสรรค์นะคะ
ส่วนที่น้องคายเนี่ยมันมีกรณีเกิดขึ้นนะครับ

แบบสร้างสรรค์แล้วก็ล้อการเมืองนะฮะ

เป็นพานที่เป็นรูปตาชั่ง
ด้านหนึ่งเป็นรูปสวสองร้อยห้าสิบเสียง

ซึ่งเป็นรูปประชาชนคนไทย

อีกอันหนึ่งก็เป็นรูปอนุสวรีประชาธิปไตยทำด้วยโฟมตกแต่งด้วยรูปปั้นทหาร
ชกฐานอนุสาวรีอยู่ นักเรียนที่ทำผ่านก็บอกว่า
ก็เป็นการแสดงความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝง
จากสะท้อนการเมืองในแง่มุมปัจจุบันนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมันมีกรณีปัญหาก็คือว่าที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะฮะ
โรงเรียนชุมพลพิสัยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคร
นายพิพัฒน์ศรีสุขพันธ์บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจ
มาที่โรงเรียนครับ มาขอพบนักเรียนชั้นม หก
ที่ทำพานไหว้ครูล้อเลียนการเมือง
รูปตาชั่งอันนี้ที่น้ำหนักเสียงสวสองร้อยห้าสิบมากกว่าประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยฮะเพราะว่า
ข่าวที่ออกมาเนี่ยคือทางโรงเรียนบอกว่าถึงขั้นขอความร่วมมือเด็ก
ให้ลบรูปภาพพานไหว้ครูอันนี้ออกจากสื่อโซเชียลทั้งหมด
ซึ่งครูที่ปรึกษา ของเด็กเนี่ยบอกว่า
เธอเองเธอก็มองว่าเด็กก็ไม่ได้ฝักฝ่ายการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ
ตัวครูก็ไม่ได้ฝักฝ่ายการเมืองฝ่ายไหน
แค่เปิดโอกาสให้เด็กได้มีความคิดสร้างสรรค์ เด็ก
เด็กนักเรียนก็ยังเป็นเด็กกันอยู่
เขาก็ไม่ได้ว่าถึงขั้นจะไปยุ่งเกี่ยวการเมืองอะไรมากมายขนาดนั้น
ก็แค่สะท้อนแง่มุมมุมมองออกมาเท่านั้นเอง
ซึ่งเด็กนักเรียนชั้นมหกทับสองที่ทำพานไหว้ครูห้าคน
น้องเขาก็บอกกับนักข่าวเหมือนกันนะครับ
ว่าผ่านอนุสวรีประชาธิปไตยอะไรต่างเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่อะไร
ก็รักเคารพนับถือก็อยากจะให้ยึดมั่นในประชาธิปไตย
ส่วนพานที่มีตาชั่งสื่อถึงเสียงของประชาชน
แล้วก็มีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีก็เป็นไปตามข้อมูลหลักการทางการเมือง
อะไรต่างต่างไม่ได้ลบหลู่นี่น้องน้องก็ต้องออกมาชี้แจงกันเลยอะ
แต่ทีนี้คนที่ได้ยินข่าวก็ค่อนข้างไม่สบายใจว่า ต้องขนาดนี้เลยเหรออย่างนี้ใช่ไหม
ตำรวจเขาก็ชี้แจงเลยนะผู้กำกับนะ

ผู้กำกับสพพลพิสัยค่ะพันตำรวจเอกภูวิทย์สิริพานิชนะคะ
ก็บอกว่าสาเหตุที่ส่งตำรวจสองนายไปที่โรงเรียนชุมพลพิสัย
เพราะต้องการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาไปดูว่าเรื่องนี้มันมีข้อเท็จจริงยังไง
ท่านผู้กำกับสพพลพิสัยบอกว่าส่วนตัวก็มองว่าเป็นความคิดเห็นทางการเมืองของเด็กก็เป็นเรื่องธรรมดา
ไม่ได้คิดเลยว่าเด็กจะมีจุดประสงค์ร้ายอะไร
ยืนยันว่าไม่ได้สั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาลบรูปเหล่านี้ออกจากโซเชียลมีเดีย
ไม่ได้เข้าไปทำอะไร ลูกน้องแค่เข้าไปดูไปขอดูไปถ่ายรูป
แล้วก็ส่งไลน์ไปให้ผมดูเฉยครับท่านผู้กำกับบอกแบบนี้
ขณะที่ทางทหารนะครับ พันเอกวินไทยสุวารีโคศกกองทัพบก
บอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนชุมพลโพนพิสัย
อำเภอพรมพิสัยจังหวัดหนองคายบอกว่าตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่นะครับ
เข้าใจว่าคงเป็นเจ้าหน้าที่ระดับพื้นที่ ตำรวจกับทหารที่ ดำเนินการนะครับ ค่ะ
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องเนี่ยเป็นอย่างไร
แต่พันเอกวินไทยสุวารีโคศกกองทัพบกขอยืนยันว่า
ทางทบไม่เคยสั่งการเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใดทั้งสิ้น
อ่า บรรยากาศวันไหว้ครู

แต่อีกมุมหนึ่งก็คือสะท้อนให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่เด็กเยาวชนก็สนใจการเมืองมากนะ

ว่าเดี๋ยวนี้ก็สิบแปดนี่ก็มหกเนี่ยขึ้นปีหนึ่งก็เลือกตั้ง